เริ่มต้นกันที่ความคืบหน้ากรณีที่หนุ่มชาวเวียดนามค่ะ
เขาดื่มน้ำเมาแล้วก็มีน้ำโหนะคะก็คือโมโห
เพียงเพราะเจ้าหน้าที่สาว
ซึ่งเป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์ที่บางใหญ่นนทบุรีไปตักเตือน
เขาบอกว่าไม่ให้สูบบุหรี่ในหอพักนะ

แล้วมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นนะคะ
เวียดนามทั้งเตะทั้งต่อยจิกหัวรัวหมัดนะคะ
ไปตบสาวคนที่มาเตือนคุณผู้ชม
แล้วก็ผู้หญิงพยายามที่จะเอาตัวรอดไปเอาไม้กวาด
พยายามที่จะทุบตีแต่ก็ไม่วายนะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะทำร้ายร่างกายเธอ
ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะ
เพราะว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ ชาวเวียดนามคนนี้
ที่ชื่อว่าเบิร์ตเนี่ยล่าสุดถูกจับกุมได้แล้วนะคะ

ถูกจับกุมได้นะคะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายฝ่ายด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจจากสภ.เมืองขอนแก่น
ตำรวจสภบางใหญ่ตำรวจรถไฟตำรวจท่องเที่ยว
หลายหน่วยงานเลยนะคะช่วยกันค่ะ
ไปบุกจับกลุ่มคนนี้แหละค่ะ
ก็คือนายเบิร์ตอายุ สามสิบ ปีสัญชาติเวียดนาม
จับกุมได้คารถไฟเลยนะคะ
ข้อหาคือบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายทำลาย
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย
แก่ร่างกายและจิตใจนะคะ
ขณะที่นายเบิร์ตคนนี้โดยสารมากับรถไฟ
เป็นรถไฟด่วนดีเซลรางที่ เจ็ดสิบเจ็ด สายกรุงเทพ หนองคาย
คันที่สี่ขณะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ขอนแก่นค่ะ
คือตำรวจเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ตำรวจก็บูรณาการหลายฝ่ายด้วยกันนะคะ
หลังจากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
มิกกี้มินนี่ได้มีการโพสต์เรื่องราวแล้วก็คลิปหญิงสาว
ถูกผู้ชายทำร้ายร่างกายในคลิปเมื่อสักครู่คุณผู้ชม
อันนี้เป็นภาพของนายเบิร์ตนะคะนายเบิร์ตชื่อจริงของเขา
เขามีชื่อจริงด้วยนะคะก็คือชื่อว่านายลุงหวานชุเยินค่ะ
เป็นคนเวียดนามนะคะ หลังจากที่เกิดคลิปนี้ไป
ตำรวจบอกว่าคือก็พยายามที่จะไปหาเบาะแสของคนร้ายนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนร่วมกับสภบางใหญ่สภเมืองขอนแก่น
ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตมขอนแก่น แล้วก็ตำรวจรถไฟขอนแก่น
เร่งแกะรอยคนร้ายรายนี้จนทราบว่าผู้ต้องหากำลังเตรียมตัว
เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดก็คือเวียดนาม
โดยนั่งรถไฟขบวนดีเซลรางที่ เจ็ดสิบเจ็ด กรุงเทพหนองคาย
เพื่อข้ามด่านตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดน้องคาย
แล้วก็เดินทางไปที่สปปลาวแล้วก็ต่อไปที่เวียดนาม
ตำรวจบอกด้วยนะคะว่าหลังจากที่ขบวนรถไฟที่ เจ็ดสิบ
จอดเทียบชาญชาลาที่สถานีรถไฟขอนแก่น
กำลังเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานการทำงานร่วมกับ
พนักงานควบคุมรถไฟและนายสถานีรถไฟขอนแก่น
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีนะคะ
ก่อนทำการเดินตรวจค้นขบวนรถไฟทุกโบกี้
ตามยุทธวิธีของตำรวจและไปพบผู้ต้องหา
คือไปนั่งปะปนกับผู้โดยสารอยู่บนรถไฟโบกี้ที่ สี่
ก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นแล้วก็ควบคุมตัวมาสอบสวน
ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะให้การยอมรับสารภาพว่า
เป็นบุคคลตามหมายจับจริง และบุกเป็นบุคคลตามในคลิปที่ปรากฏจริง
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่น
เพื่อส่งตัวนำกลับไปที่สภ.บางใหญ่

แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจับกุมได้แล้วนะคะ
ชายชาวเวียดนามดื่มน้ำเมาแล้วก็เกิดอาการโมโห
เพราะว่าหญิงสาวซึ่งเป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์

เธอก็เพื่อนมาโพสต์เฟซบุ๊กตามล่าหาตัวจับได้แล้วนะคะ
โดนไปเต็มๆนะคะ ผู้หญิงนะ แต่ก็ยังโดนแบบนี้นะคะ